คุณผู้ชมโดยเฉพาะหนุ่มเนี่ยดูข่าวนี้ไว้นะคะ
อย่าทำแบบนี้เป็นตัวอย่างนะคะ

แต่ตัวเองเพิ่งได้ทำงานค่ะโถยังไม่มีงานทำ

เข้าไปในห้างเลยไปร้านขายแหวนเพชรค่ะ
ฉกแหวนเพชรมาสองวงแล้ววิ่งหนีเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเคราะห์ร้ายจริงกรรมมันติดจรวด
ไปเจอไปเจอกับตำรวจสารวัตรที่สพวังน้ำเขียว
ไปประสบเหตุพอดีก็เลยจับกลุ่มตัวได้แบบนี้นะคะ
พี่วินมอเตอร์ไซค์ทั้งรอปภของห้าง
ตำรวจก็ช่วยกันรวบตัวแบบนี้แหละค่ะ
และสุดท้ายสารภาพผมอยากได้แหวนสักวง
เอาไปเซอร์ไพรส์แฟนเอาไปขอแฟน
เอาไปพิสูจน์รักแท้ทานโทษนะคะ
ถ้าแฟนได้แหวนจากคุณเนี่ยเผลอแฟนจะเกลียดคุณ
พาเขาซวยด้วยไม่สมรู้ร่วมคิดก็รับของโจร

และเหตุการณ์นี้แฟนเห็นภาพนี้เซอร์ไพรส์หนักเลยนะตอนนี้
สิเอ้าแฟนของฉันกลายเป็นโจรไปซะแล้วนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบพอจับกลุ่มมาได้เนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบนิ้วของผู้ชายคนนี้
ที่นิ้วยังสวมแหวนที่ฉกมาเลยค่ะ
วงวงหนึ่งมูลค่า สี่หมื่นสองพัน บาท

อีกวงหนึ่งมูลค่า แปดหมื่นสี่พัน บาท
ตำรวจเขาก็เลยควบคุมตัวพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย
ไปสอบปากคำต่อที่โรงพักเมืองโคราช
ทราบชื่อพ่อหนุ่มคนนี้หัวขโมยรายนี้ก็คือ
นายสิทธิกรโกหลัดอายุยี่สิบสองปี
อะเป็นชาวจังหวัดสตูนนะคะทานโทษ
เดี๋ยวชาวโคราชเขาเสียชื่อเสียงนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสองทุ่มของคืนที่ผ่านมาค่ะ

ทำทีเข้าไปเลือกซื้อแหวนเพชรที่ร้านหนึ่งในห้างแห่งนี้แหละ
ทดลองสวมแหวนสวมไปสวมมาอ้างบอกว่า
จะซื้อให้แฟนไปขอสาวแต่งงาน
แต่จังหวะที่พนักงานเผลอเท่านั้นแหละค่ะ
หนุ่มคนนี้ฉกแหวนวิ่งออกไปเลยนะคะ
แต่จังหวะนั้นถึงคราวสวยพอดี
เพราะไปเจอเข้ากับพันธุ์ตำรวจโทนิรันธวันภูวนาศ
เป็นสารวัตรปราบปรามสพวังน้ำเขียว

ได้ยินเสียงคนตะโกนว่ามีคนร้ายขโมย
เท่านั้นแหละค่ะตำรวจเขาก็เลยวิ่งไปเลยนะ

สุดท้ายมันเป็นจังหวะเหมือนจังหวะซิตคอมอะคุณ
คนร้ายวิ่งไปชนเข้ากับประตูกระจก
ล้มอยู่ล้มตรงนั้นเลยค่ะ

มันใสมันใสคุณ โทษโทษแม่บ้านโทษแม่บ้าน มันใสมาก
แล้วปรากฏว่าทั้งร้าวทั้งแตกเลยนะคะ
โดนไปอีกหนึ่งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ด้วยนะคะ
แล้วเนี่ยนายสิบสักประมาณ สองถึงสาม นายเนี่ยนะคะ

แล้วขณะที่กำลังรวบตัวนั้นก็ยังไม่รู้
ว่าเขาไปทำอะไรมาไปขโมย
หรือไป วิ่งราวหรือชิงทรัพย์อะไรมายังไม่รู้
ก็พยายามที่จะพันธนาการเขาดึงแขนเข้ามานะครับ
จังหวะที่ดึงแขนมาเนี่ยก็เห็น แหวนแหวนสองวงเล็กๆอยู่อยู่ตรงนิ้วก้อยเขา
ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นของที่เขาวิ่งราวมา
จนไปยกขึ้นแล้วเห็นเป็นเป็นป้ายราคา สองวงนั้นวงละสี่หมื่น
ก็เลยมั่นใจว่าไอ้นี่น่าจะไปวิ่งลาวแหวนเพชรเข้ามา
สักพักหนึ่งผู้เสียหายก็เข้ามาแล้วก็ แจ้งยืนยันว่าเป็นเป็นเป็นของทางร้าน

คุณตำรวจต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ที่มีจิตวิญญาณของเป็นผู้พิทักษ์สันติราชได้ดีมากเลยนะคะ
เห็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าก็พยายามที่จะไปพันธนาการ
ฉันใช้คำนี้ก็คือไปจับกลุ่มตัวนั่นแหละสุดท้ายก็สามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ทีนี้ตำรวจสอบถามผู้ต้องหาก็คือนายสิทธิกร
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่า
คบหากับแฟนสาวชาวโคราชได้หนึ่งปีแล้วแล้วก็เดินทางมาทำงานที่โคราช
หวังจะสร้างเนื้อสร้างตัวลงหลักปรักฐานกับแฟนสาวนี่แหละ
นายสิทธิกรเพิ่งได้งานทำแล้วก็จะเริ่มงานวันแรก
ก็คือวันที่แปดสิงหาคมวันนี้นี่แหละ
แต่ก็อยากจะซื้อแหวนเพชรสักวงเอาไว้เซอร์ไพรส์แฟน
นิ้วนางข้างซ้ายขอแฟนแต่งงานเพื่อพิสูจน์รักแท้
ก็เลยไปขอดูแหวนเพชรที่ร้านแต่ก็ไม่มีเงินซื้อ
ตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวขึ้นสุดท้ายอะ
ไม่รู้ว่าสาวเจ้าจะรับรักหรือเปล่านะคะเจอแบบนี้แล้วนะคะ
ดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็อย่าทำตามนะคะ